มาดูอีกหนึ่งคนที่เพิ่งโสดเหมือนกัน
แต่ว่าคนนี้เนี่ยแผลโสด
แผลสดเลยทีเดียวนะคะสำหรับมิ้นท์นัทวราค่ะ
เลิกรากันไปเลยนะคะกับทายาทตระกูลนักการเมืองชื่อดังนั่นเองค่ะ
เขาบอกว่าคบหาดูใจกันมาก็พักใหญ่แล้วนะคะ ค่ะ

อย่างที่บอกไปว่าเป็นทายาทตระกูลนักการเมืองชื่อดัง
แต่ว่าแฟนที่ชื่นชอบทั้งคู่ก็มีอยู่เหมือนกัน
ลุ้นนะคะว่าให้ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันแล้วก็กลับมาหวานกันอีกครั้งค่ะ
เพราะว่าล่าสุดมิ้นท์เองก็ประกาศชัดเจน
แม้ว่าสถานะตอนนี้เปลี่ยนไปจากเดิม
แต่ว่าความรู้สึกดีเออคนมันเคยรักเนาะ
ความรู้สึกดีแบบรักแบบเพื่อนก็ได้ตอนนี้นะคะ
ส่วนเรื่องระยะเวลาที่คบหากันมาสองปีกว่า
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าก็มีเสียดายอยู่เหมือนกัน
แต่มองว่าควรจะเสียดายเวลาหลังจากนี้ดีกว่า

ก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม

แล้วก็มาถึงจุดที่มาคุยกันว่า

หมายถึงว่าถ้าใช่ไม่ใช่เรารู้อยู่แล้วว่าแบบ
ไม่ใช่เราฝืนไปมันก็เสียดายเวลาที่ยังเหลือมากกว่า
เพิ่งเลิกกันก็เข้าใจได้ถึงความเสียใจนะ
แต่ว่าก็ยังดีนะที่สาวมิ้นเองก็คิดบวกว่าความรู้สึกหลังจากนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่นะคะ